นายกรัฐมนตรีของไทยค่ะตอนนี้เตรียมจะจัดหาระบบตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
เพื่อที่จะป้องกันภัยก่อการร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อค่ะ
ยืนยันว่าประเทศไทยนั้นไม่ใช่คู่ขัดแย้งแต่ก็ขอให้ทุกฝ่ายช่วยกันระมัดระวัง
พร้อมกับกล่าวแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รัฐประหารในตุรกีด้วยค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการรับมือกับภัยก่อการร้าย
ต้องใช้ระบบไอทีเข้ามาช่วยในส่วนงานของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ซึ่งรัฐบาลกำลังจัดซื้อเครื่องมือตรวจใบหน้าและปริ้นลายมือพร้อมกัน
ต้องเชื่อมต่อทุกสนามบิน และเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
ถ้ามีผู้ต้องสงสัยที่เดินทางเข้าประเทศจะรู้และสามารถจับกุมได้ทันที
ขณะที่การแก้ไขปัญหาการก่อการร้ายต้องแสวงหาความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน

นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงการรัฐประหารที่ประเทศตุรกี
ว่าได้ติดตามข่าวสารอยู่ตลอด
และแสดงความเสียใจกับบุคคลที่สูญเสีย
ซึ่งก็ได้สั่งให้หน่วยงานดูแลคนไทย
หลายร้อยคนให้ได้รับความปลอดภัย
และเตรียมแผนรองรับกรณีที่ต้องขนย้ายคนกลับประเทศ
ก็แสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียนะบาดเจ็บสูญเสีย ทราบหลังสุดเนี่ยกระทรวงต่างประเทศรายงานมา เสียชีวิตประมาณร้อยหกสิบคนมั้ง บาดเจ็บไป พันสี่มั้ง มันมีทั้งประชาชนทั้งเจ้าที่นะ ก็เป็นเรื่องภายในนะปัญหาภายในของประเทศเขา

แล้วก็ผมก็สั่งดูแลคนไทย
ที่มีอยู่หลายร้อยคนอยู่นั้นให้ปลอดภัย

ปฏิบัติการตามแผนในการขนย้ายทหาร

ด้านพลตำรวจโทสานิตมหาธาวรรักษาราชการ
เดินทางไปตรวจความเรียบร้อยบริเวณรอบนอก
หลังจากที่เกิดเหตุการพยายามทำรัฐประหารที่ตุรกี

เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าหน้าที่ของสถานทูต
ว่าจะได้รับการดูแลจากรัฐบาลไทย
ส่วนบริเวณรอบสถานเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทย
ก็สั่งให้ดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ